มาดูหนุ่มใต้แดนสตอกันบ้างดีกว่านะคะ

แจ๊คนะคะสำหรับบาสคณะหลานยายอิ่มนี่
บอกเลยว่าตอนนี้เขาเป็นเจ้าของยอดวิวคลับคัฟเวอร์นะคะ

นี่สไตล์ธรรมดาธรรมดาเลยใส่เสื้อยืดเล่นกีต้านี่แหละค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีการคอฟเวอร์ชื่อเพลงว่าเพลงท้อนะคะ
เพลงนี้แหละที่คุณบาสเอามาร้อง
แล้วก็ยอดคนดูพุ่งปรี๊ดเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคลิปติ๊กต๊อกแต่ละคลิปที่บาสร้องนะคะ
ก็มีคนกดไลค์กดแชร์กันเยอะเลย
คือเขาก็ร้องเพราะนะแล้วก็เป็นสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติ
โดยนักร้องนำหนุ่มบาสเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
ว่าดีใจมากเลยที่ทำให้ฝันเป็นจริง
ตัวเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
ก็รวมตัวกันกับเพื่อนอีกสี่คน
ทำวงชื่อคณะหลานยายอิ่ม
ก็เอาชื่อคุณย่าเขามาตั้งเป็นชื่อวงเสริมความขลังเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ร้องเพลงสู้ชีวิตมาตลอดเลยค่ะ
ออกมาร้องเพลงหาเงินช่วยปากท้องที่บ้านนี้นะครับ

แล้วก็ไปฝึกฝนวิชาร้องเพลงกับพี่ไก่วงกางเกง

ล่าสุดไม่ท้อแล้วค่ะปล่อยเพลงมาเลย

เล่าเรื่องราวหลังวิกฤตโควิดค่ะ
ปลุกพลังให้ทุกคนกลับมาลุกขึ้นสู้กันอีกครั้ง
อย่ายอมแพ้เช่นเดียวกับตัวเขาที่สู้ยิบตาจนมีวันนี้ค่ะ

รู้สึกตื้นตันใจมากเพราะว่า
การเดินทางเส้นสายดนตรีของผมนี่มัน

หนี้ที่บ้านตอนนี้ผมก็ทยอยหมดแล้วครับ

ก็เหลือเหลือแต่ตอนนี้ก็สร้าง
เขาเรียกว่ากำลังจะสร้างบ้านให้คุณพ่อครับ
ก็เริ่มมีงานเป็นโฟล์คครับก็จะเป็นโฟล์คอินดี้เพื่อชีวิต หน่อยครับฉันอาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่แน่นอนฉันก็ไม่ถอยเลยต่อให้ฟ้าจะเล่นตลกชีวิตจะตกต่ำ
คำดูถูกใครมองยังไงก็ช่างมันกูมันจนทำได้แค่นี้ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน เฮ้ยเพลงดีคุณผู้ชมแล้วอารมณ์เขา มาเต็มมากเลยนะจำชื่อไว้ให้ดีแล้วกัน บาสคณะหลานยายอิ่ม เออ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ เออดังมากนะคะ ที่ใต้แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้ก็งานเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นดาว TikTok ดวงใหม่นะคะที่แบบเจิดจรัสในวงการเพลงเลยล่ะค่ะ ถูกต้อง